ตามกันต่อค่ะเรื่องของเอ็มที่ฆ่าลูกด้านหลังนี่สรุปคือไม่ใช่แค่เอ็มสี่เมียนะ
เมียมีมากกว่าที่คิด คุณผู้ชมเมียห้าลูกสิบ
เดี๋ยวมาดูข้อมูลใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวเมียตัวละครเมียเนี่ย ครับ
ที่บอกว่าเป็นจำนวนคนที่ห้าเนี่ยนะแต่เดี๋ยวต้องมาไล่ลำดับนะ
ต้องไล่ลำดับใหม่อีก สรุปเมียที่บอกว่ามีห้าเมียเนี่ย
คนล่าสุดนี้อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่กันแน่
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รอง
บัญชาการตำรวจนครบานท่านก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยตำรวจพบว่าในเอ็มผู้ต้องหาเนี่ยนะ
มีเมียทั้งหมดห้าคนเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยบอกก่อนหน้านี้
เอ็มสี่เมียตอนนี้เป็นเอ็มห้าเมียแล้วนะ
แล้วมาไล่เรียงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ว่าคนที่เพิ่มเติมมาเนี่ยอยู่ในลำดับที่สอง
ดังนั้นมันจะไล่เป็นแบบนี้
คนแรกเลยเนี่ยคือนางสาวสิรินันหรือว่านัน แล้วคนที่สองเนี่ยคือคนล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเติมมาเนี่ยอยู่ในลำดับที่สอง
ตอนนี้เรายังไม่ได้ระบุชื่อนะว่าเมียคนนี้ชื่อว่าอะไร
ส่วนคนที่สามเนี่ยก็คือนางสาวเจษดาหรือว่าดาหรือว่าเจน
ส่วนคนที่สี่คือนางสาวสริญญาหรือว่ายา
และคนที่ห้าเนี่ยก็คือนางสุนันหรือว่าจุ๋มนั่นเองนะคะ
ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะ เออ ใช่ แล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะต้องไปสอบปากคำ
ถามข้อมูลของผู้ต้องหาต้องถามเมียคนที่เปิดเผยออกมาล่าสุดด้วย
ว่าเคยโดนเอ็มทำรุนแรงบังคับขู่เข็นหรือว่าทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่า
ใช่นะฮะสรุปเป็นเมียห้าแล้วก็ลูกสิบนะฮะ
แต่เมียคนที่เปิดเผยออกมาใหม่ไม่มีลูกด้วยกัน
คุณผู้ชมฮะแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินเนี่ย

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สนบางเขนเนี่ยนะครับ
กรณีของนางสาวเจษดาซึ่งเป็นแม่ของเด็กห้าคน
รวมถึงเด็กชายสี่คนที่คาดว่านายเอ็มและนางสาวเจษดา
จะทั้งร่วมกันฆ่าและอำพรางศพ
คุณผู้ชมฮะพลตำรวจตรีนพสินเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังขอออกหมายจับเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ในการพิจารณาออกหมายจับนางสาวเจษดาด้วย
นักข่าวถามว่ามีหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์แล้วใช่ไหม
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
มีหลักฐานทั้งจากคำรับสาภาพของนางสาวเจษดาเอง
ที่รับสารภาพล่าสุดออกมาแล้วนะครับว่า
มีการนำร่างของเด็กชายสี่คนซึ่งเป็นลูกเนี่ยแหละฮะ
ไปทิ้งอำพรางแต่ว่าที่ตำรวจบอกว่า
มีหลักฐานที่ชัดเจนก็คือร่างของเด็กชายสองคนแรก
ที่พบเมื่อปี๕หกและปีห้าเจ็ดนะครับ
โดยปีห้าหกนะฮะเด็กชายคนแรกพบเป็นศพ
เมื่อวันที่สิบตุลาคมปีห้าหกที่สนบางซื่อ
ในพื้นที่ตรงนั้นถูกยัดใส่กระเป๋าเป้สีดำ
ทิ้งบริเวณริมถนนนิคมรถไฟจตุจักร
อันนี้เขตจตุจักรเมื่อปีห้าหก
และศพที่สองที่พบศพเด็กเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดนะครับ
ถูกใส่ถุงปุ๋ยมัดปากด้วยเชือก
แล้วก็ทิ้งเอาไว้หน้าโครงการจตุจักรกรีน
ตอนนั้นนะฮะมีพนักงานทำความสะอาดพบเห็น
ก็เลยเก็บร่างของเด็กทั้งสองคนเอามาชนะสูตร
กับนายเอ็มและนางสาวเจษดาเท่ากับว่าเป็นลูก
นี่แหละฮะสองศพนี้ก็เป็นหลักฐานที่สำคัญ
ตอนนี้จึงต้องขอออกหมายจับทั้งนายเอ็มเพิ่มแล้วก็นางสาวเจษดาด้วย

ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
สองก็คือทำลายหลักฐาน
และสามช่วยกันซ่อนเร้นอำพางศพ

ทำไมถึงไม่ไม่แจ้งความไม่ทำอะไรเลยล่ะ
ทำไมถึงยังเอาช่วยเอาศพลูกไปทิ้งทำทำไม
ตั้งแต่ปี๕๖๕๗ไล่จนมาถึงปี๕เก้ากับหกหนึ่งด้วยนะ

บอกว่าก็เอ็มทำร้ายร่างกายและเอ็มขู่จนกลัว
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะเอ็มเนี่ยคือรักแรกรักเดียวของฉัน
เจอกับเอ็มบนรถไฟค่ะคุณผู้ชม
รักเขามากไงเพราะฉะนั้นเขาสั่งให้ทำอะไรเนี่ยทำหมดเลยใช่นี่ตำรวจบอกนะว่าอ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยรู้ว่าลูกตายแต่ไม่ยอมมาแจ้งตำรวจ คือมีเขาคนเดียวเลยอะ
ต่อให้จะอ้างเหตุผลอะไรต่างนานา
จะเป็นรักแรกรักเดียวจะกลัวถูกทำร้าย
นี่ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะ

แล้วตอนสอบปากคำเนี่ยเมื่อเช้านี้นะ
เจนหรือว่าดาหรือเจษดานะร้องห่มร้องไห้
บอกว่าไงรู้ไหมขอไปทำบุญให้ลูกได้ไหม
ขอให้พาไปวัดหน่อยได้ไหมจัดชุดสังขทานให้หน่อยได้ไหม

คือจริงก็ตั้งแต่ตอนที่เอาศพลูกไปทิ้งตรงศาลแล้วแหละ
บอกว่าอยากให้ศาลช่วยปกปักรักษาใช่ไหมล่ะ

คุณผู้ชมฮะคดีนี้ต้องค่อยไล่เลี่ยงนะ
จากคดีของเอ็มกับจุ๋มก่อน
เรื่องของเด็กหญิงสองขวบที่ถูกฆ่าบกปูน
จนกระทั่งขยายผลออกมา
กรณีของเอ็มกับภรรยาก็คือเจษดาหรือว่าเจนเนี่ยนะ
กับเด็กชายสี่ศพ
ที่ถูกฆ่าแล้วก็ถูกซ่อนเร้นอำพราง
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันยังไม่จบนะแล้วก็ดูจะยาวมากขึ้นเรื่อยก็ต้องตามกันต่อไป
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามคืออะไร วันนี้คุณกันจอมพลังอะพาลุงสังวร
ลุงสังวรเป็นใครก็เป็นลุงของน้องอะค่ะเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
ที่เกิดระหว่างนายเอ็มกับนางสาวจุ๋มจุ๋มก็คือสุนันท์ถูกไหม นั่นแหละค่ะ ใช่ฮะ
ที่ลุงอะลุงสังวรเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก แล้วประเด็นเรื่องนี้คือ ครับ
น่าจะไปโดนเรื่องจ่อเอาผิดฐานค้ามนุษย์ เออคืออย่างนี้เขาบอกเอ็มกับจุ๋มเนี่ย
จงใจทำลูกพิการหรือเปล่าเพราะว่าเด็กหญิงวัยสี่ขวบปรากฏว่า
ปากแหว่งจมูกขาดตาบอดทั้งที่ลุงบอกว่าลุงเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิด
ตอนเกิดนะเป็นเด็กปกติอวัยวะครบสามสิบสองทีนี้พอเด็กหญิงสี่ขวบเนี่ย
ปากแหว่งจมูกขาดตาบอดแล้วเอาไปโพสต์ขอความช่วยเหลือจากโซเชียล
แล้วไปโพสต์ในลักษณะว่าเด็กพิการมีลักษณะปากแหว่งเพดานโหว
แล้วก็โพสต์ขอรับเงินบริจาค ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าครับ
ลุงก็ยังยืนยันว่า ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนถึงสองขวบ ครับใช่ฮะ
เด็กไม่ได้เป็นแบบนี้ เนี่ยเรื่องนี้คุณกันเนี่ยควันออกหูเลยนะ
เชิญคุณลุงมาให้ข้อมูลหน่อยให้ยืนยันหน่อยว่าจริงจริงอะ
เด็กไม่ได้พิการแต่กำเนิดแต่เอ็มกับจุ๋มน่าจะทำร้ายจนเด็กเนี่ยบาดเจ็บ
แล้วนึกสิคุณทำอะไรจนเด็กเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วเนี่ยคุณกันก็เลยพาคุณลุงสังวรค่ะ
เพราะต้องไปให้ปากคำในเรื่องนี้
ก็บอกว่าคุณกันบอกแบบนี้เพิ่งรู้ความจริงจากลุงอะ
ว่าน้องเกิดมาปกติหมดเลยก็เลยตัดสินใจเข้าช่วยเหลือ
แล้วจำได้ไหมคุณวันที่คุณกันเดินทางเข้าไปช่วย
แล้วมีน้องอายุสิบสองขวบวันนั้นน้องสิบสองบอกว่า
น้องสาวหนูอะโดนพ่อนี่แหละเอาสายฉีดชำระ
ฉีดตาน้องจนตาบอดจำได้ไหม
โอ้โหนี่แหละมันก็ย้อนกลับไปตั้งแต่วันนั้นอีกนะคะ
สุดท้ายแล้วคุณกันบอกว่านี่อาจเป็นการจงใจทำให้เด็กพิการ
เพื่อเอาเด็กมาหากินหรือไม่ฟังเสียงคุณกันค่ะ
การที่เปิดรับบริจาคเนี่ยตั้งใจให้เด็กเป็นแบบนั้นหรือไม่เพื่อที่จะเอาเด็กมาหากินหรือเปล่า นะครับอันนี้คือเรื่องที่น่าตกใจมากนะผมถามลุงเน้นเลยว่าชัวร์นะชัวร์นะเด็กเกิดมาปกติเขาบอกเลี้ยงมากับมือแล้วเปิดรูปให้ผมดู ผมโทรหาท่านนพสินเลยแล้วบอกว่าพี่เรื่องนี้ต้องดำเนินการนะครับให้ถึงที่สุด
แบบนี้นะครับลุงบอกเลี้ยงมาตั้งแต่๑สัปดาห์ไม่มีอาการผิดปกตินะฮะ
แต่ว่าจนกระทั่งช่วงอายุได้สองขวบเนี่ย
เอ็มกับจุ๋มพ่อและแม่เด็กเดินทางมารับไปดูแลที่กรุงเทพ

ผมไม่อยากจะให้เด็กไปอยู่กับทั้งคู่เลย
เพราะไม่มั่นใจว่าจะดูแลลูกได้ดีหรือเปล่า
แต่บังเอิญว่าตอนที่มารับหลานไปนั้น

คนที่อยู่บ้านก็มีเพียงยายของเด็กเท่านั้น

ลุงยังต่อว่ายายเลยบอกให้หลานไปกับเอ็มกับจุ๋มได้ยังไง

คือแทบไม่เคยได้เจอหลานเลยไม่ได้เห็นหน้าหลานอีก
แล้วสองปีเนี่ยพยายามติดต่อนะ
ปีที่ผ่านมาขอขอติดต่อดูหน้าหลานหน่อยก็คิดถึงเนอะ
หลานมาตั้งแต่เล็กไม่เคยส่งรูปให้ดู

เห็นสภาพของหลานแบบนี้บอกเลยผมรับไม่ได้
แล้วจะมาอ้างไม่ได้นะว่าจะเกิดอุบัติเหตุรถล้ม

ส่วนตัวเชื่อแน่นอนว่าทั้งคู่ทั้งเอ็มทั้งจุ๋ม
ต้องมีส่วนร่วมในการทำร้ายหลานผมให้พิการแน่นอน
ลุงบอกอีกค่ะว่าในเอ็มมีพฤติกรรมรุนแรง

ยังเคยเห็นกับตาว่าจับเมียตัวเอง
คือนางสุนันมัดกับขื่อเอาไม้ตีแล้วด้วยค่ะ
ครบสามสิบสองเลยใช่ไหมครับไม่มีผิดปกติตรงไหนเลยใช่ไหม ตาบอดไหมตาบอด เรื่องตาบอด ไม่บอดอะไรก็ไม่บอดครับตาไม่บอดสมบูรณ์หมดทุกอย่างครับ โอ้สงสารมากนะ
ตาบอดเลย น้องจะทรมานขนาดไหนเนอะ
แต่ว่าตอนนี้เด็กสี่ขวบอยู่ในความดูแลของสารสงเคราะห์นะ
เจ้าหน้าที่พมรับไปดูแลเพราะว่ายังอยู่ในคดีนี้อยู่เลยนะครับ

แล้วก็เป็นแม่ของน้องโมเดลเด็กหญิงสองขวบ

แล้วก็จุ๋มกลายเป็นผู้ต้องหาพร้อมกับนายเอ็มไปแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะคือที่บ้านของจุ๋ม

ปรากฏญาติพาผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เข้าไปภายในบ้านไปดูข้าวของเครื่องใช้
เอ็มกับจุ๋มเคยขนกลับมาไว้ที่บ้านที่กำแพงเพชร
หลังจากที่ฝังร่างของน้องโมเดล

ในชีวิตไว้มากมายเลยนะคุณนะ
สมุดประจำตัวทั้งของเธอเอง
และยังมีสมุดประจำตัวตอนเกิด
ของน้องโมเดลที่ถูกฆ่าฝังปูนด้วย

เขียนชื่อไว้ชัดเจนเขียนวันปีเกิดไว้ชัดเจนเลย

น้ำหนักแรกเกิด สองจุดแปด กิโลกรัม
สถานที่เกิดคือโรงพยาบาลขานุลักษ์วรลักษณบุรี
คุณผู้ชมคือนอกจากสมุดประจำตัวเกิดของน้องโมเดล
ถูกฆ่าฝังปูนแล้วนะฮะอย่างที่บอกไป
ว่าก็ยังมีเสื้อผ้าตอนที่จุ๋มทำงานอยู่ในที่กรุงเทพ

และที่สำคัญมีทั้งสมุดบันทึกเขียนเบอร์โทรศัพท์ผู้ป่วยที่เคยไปดูแล
และประวัติอาการของผู้ป่วยแต่ละคนที่จุ๋มเคยดูแล
ว่ามีการตอบสนองหรือพัฒนาสมรรถภาพผู้ป่วยอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วก็บันทึกชีวิตของจุ๋มด้วย
จุ๋มเขียนระบายความในใจแทรกไว้ในสมุดตลอดเลย
เช่นนี่ฮะลายมืออ่านไม่ค่อยออกนะฮะ
แต่เราถอดคำมาให้คุณผู้ชม
บอกว่าวันนี้ลำบากแต่เขาสบายเขามีพร้อม

เพื่อให้หลุดจากคนที่ไม่มีอะไรอย่างเรา

ข้อความบอกในวันที่เราลำบาก
เราเนี่ยโอ้โหยังกับหมาตัวหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความว่าเทหนแรก
กูไม่ผ่อนกูใช้แรงฟัด
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็กูอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยังพบข้อความเขียนไว้ขอคำปรึกษาทนายความเรื่องอยากคืนรถนะ
เพราะว่าไม่ได้ใช้รถแต่คนที่เอารถไปใช้เนี่ย

ช่วยติดตามมาให้หน่อยหรือให้คำปรึกษาอะไรได้บ้าง

ต้องไปแจ้งที่ไหนเพราะคนที่ใช้รถติดต่อไม่ได้
โทรไปก็เปลี่ยนเบอร์คือไม่อยากจ่ายเงิน

ซึ่งน่าจะหมายถึงนางจุ๋มออกรถให้เอ็ม
แล้วญาตินางจุ๋มเป็นคนค้ำประกันให้ด้วย
แต่นายเอ็มเอารถไปใช้
ระบายความในใจที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะ
โดยเฉพาะชีวิตที่ถูกสามีทำอะไรต่างนานานะครับ
อกจากนี้ยังพบบัตรเครดิตสมุดบัญชีการกู้เงินสองเล่ม
ของทกศปี ห้าเจ็ด ห้าหมื่นบาท
แล้วก็ของสหกรการเกษตรปฏิรูปที่ดิน
กู้เงินมา๑๗๐๐๐บาทเมื่อปี๕๙
ทั้งหมดจะเป็นหลักฐาน
ที่ตำรวจต้องเอาไปตรวจสอบต่อนะฮะ
ถึงประวัติการใช้ชีวิตของเอ็มกับจุ๋ม
จนเกิดการฆ่าเด็กฝังปูนนะครับ

กับน้องโมเดลที่ถูกฆ่าฝังปูน